คุณผู้ชมครับแต่ว่าช่วงบ่ายของวันนี้มีการแชร์จดหมายที่ดรวัญชัยนั้นมีการเขียนระบุเป็นการตัดพ้อในการทำงาน
โดยระบุว่าถูกดรทั้งสองคนนั้นไม่ให้เกียรติในการทำงานครับ
เอกสารระบุข้อความสีหน้ากระดาษว่าบันทึกนี้ต้องการที่จะบอกเล่าเรื่องราวถึงปัญหาความขัดแย้งที่เกิดขึ้น
ระหว่างนายวัญชัยดนัยตโมนุษย์กับนายนัทพลชุมวรธายีตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
โดยที่ไม่บอกรายละเอียดต่างให้กับนายวัญชัยรู้ล่วงหน้า
ภายหลังจากการดำเนินการสอบเสร็จสิ้นนายนัทพลก็ได้ปลอมลายเซ็นของนายวัญชัย
ทำให้นายวัญชัยนั้นเกิดความไม่พอใจครับ
ส่วนเอกสารอีกหนึ่งฉบับนายวัญชัยดนัยตโมนุษย์ยังมีบันทึกถึงนายพิชัยชัยสงคราม
โดยในบันทึกระบุว่าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นายพิชัยทำเอกสารเท็จของนักศึกษาคนหนึ่งออกมาร้องเรียนว่า
นายวัญชัยไม่ได้ให้ความเป็นธรรมเรื่องของเกรดกล่าวหาและกันแกล้งหวังให้มีความบกพร่องต่อหน้าที่
และนายพิชัยยังอาศัยความเป็นประธานสาขาการบริหารการศึกษาระดับปริญญาโท
ประกอบกับเป็นอาจารย์ที่ปรึกษาด้านการค้นคว้าอิสระชักจูงให้นักศึกษาไปร้องเรียนเรื่องของการวิจัย
และไปกล่าวอ้างในที่ประชุมกรรมการบัณฑิตด้วย ซึ่งถือเป็นการกระทำที่หมิ่นศักดิ์ศรีของผู้ก่อเหตุครับ
นอกจากนี้นายวัญชัยได้เป็นกรรมการหลักสูตรสาขาการบริหารการศึกษาระดับปริญญาโทตั้งแต่ปี สองพันห้า
มีวิชาบังคับสอนมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม แต่นายพิชัยไม่ได้เข้าประชุมด้วยซึ่งมีเรื่องที่รอการพิจารณาหลายเรื่อง
เช่น พิจารณากำหนดแผนการศึกษาของนักศึกษาเข้าใหม่ในแต่ละเทอมของหลักสูตร
พิจารณาจัดตารางการสอนของนักศึกษาเข้าใหม่ในเทอมแรก พิจารณาอนุมัติหัวข้อวิทยานิพนธ์ การค้นคว้าอิสระ
พิจารณาทบทวนการจัดการเรียนการสอนที่ผ่านมา แนวทางการพัฒนาการจัดการและก็การดำเนินการเกี่ยวกับหลักสูตร
ปัญหาเกี่ยวกับผลการประเมินหลักสูตรที่ตกมาตลอด และก็การจัดกิจกรรมพัฒนานักศึกษาด้วยครับ